ใครจะสบายใจใครจะมีความสุขก็มีไปแต่พี่ก๊อฟเบญจพลบอกเลยว่าโคตระเซ็ง
คือเซ็งจริงไอ้เข้าใจไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ข่าวดังอยู่นะเพราะว่าพี่แกเนี่ยไปทำหน้ามาใหม่กะว่าจะให้มันใช้ไลรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันไปเลยนะ
ขึ้นเขียงศัลยกรรมแปลงโฉมให้หล่อเหลาแต่ผลเนี่ยกลับไม่เป็นดั่งใจหวังค่ะ
เรื่องหลักที่พี่ก๊อฟเป็นกังวลอย่างที่ทุกคนเมาส์กันนั่นแหละก็คือจมูกบอกว่าเอ๊ะมันดูใหญ่อยู่พี่ก๊อฟเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ
พี่ก๊อฟก็เลยว่าเอออย่าไปทัวร์ลงคุณหมอท่านที่ทำให้พี่ก๊อฟเลยทำครั้งแรกเนี่ยส่วนตัวพี่ก๊อฟเองเขาก็พอใจแต่คิดว่าเออมันน่าจะได้มากกว่านี้อีก
แต่ยืนยันนะว่าไม่ได้ว่าเออติดเสพติดศัลยกรรมพอขึ้นเขียงครั้งแรกแล้วติดใจจะทำต่อแต่ถ้าประเทศเปิดเมื่อไหร่ ไม่ได้มีแค่พี่ก๊อฟคนเดียวแน่นอน ยังไง
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าพี่ก๊อฟเขาตั้งใจไว้ว่าถ้าประเทศเปิดเขาอยากจะทำอะไรใหม่บ้างไปค่ะ
บางส่วนเราแบบอย่างตรงอย่างนี้เราก็อยากให้มันเล็กลงอีกหน่อย
ไอ้ตรงนี้แบบมันเข้ารูปเข้าที่เข้าทาง

คือคนมันผ่านช่วงนั้นมาใช้คำถูก
คือมันผ่านช่วงแบบว่าโอ๊ยกลัวโอ๊ยเจ็บมาแล้วไง

ทำภายในหกเดือนปีหนึ่งเอาให้มันเสร็จ

คือเกาหลีเปิดปุ๊บบินปั๊บเลย
เพราะว่าติดต่อคอนเซาต์คุณหมอเรียบร้อยแล้ว

หมอสั่งทำโอเคแล้วแต่ผมอยากแก้อะไรนิดหน่อยเอง
คือเดิมที่ได้มาโอเคแล้วแหละแต่ว่าอยากจะอีกนิดนึง
เข้าใจนะเวลาเราทำศัยกรรมมาเสร็จเนี่ย
มันอาจจะมีแบบกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบบ้างด้านบวกบ้าง

มีเงินก็ว่าไป

เขาบอกจะอยากได้แบบออปป้าเกาหลี
แล้วพี่แจ๊คจะไปทำเป็นโอป้าเหรอคะหรือว่าไง?

เป็นแบบว่าสาวมวยน่ารัก